ช่วยกันเก็บเงินนี้มา
ให้เจ้าของได้ครบทุกเม็ดเลยค่ะโอ้

ณฑลเหลียวหนิง เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าธนาคารแห่งหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้นะคะ ชายคนนี้เพิ่งทำ
รกรรมมาสดร้อนค่ะเดินออกจากธนาคาร
พร้อมกับอุ้มสุนัขแล้วก็หอบเงินสดจำนวน สองหมื่นห้าพัน หยวน
หรือประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาทมาด้วย
ปรากฏว่าจังหวะที่สุนัขพลัดตกลงมาธนบัตรได้หล่นจากมือ
ถูกลมพัดปลิวว่อนไปทั่วถนน เขารีบก้มลงไปเก็บค่ะ
แล้วก็ร้องตะโกนให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาช่วยเหลือ
ซึ่งผู้คนนับสิบรายได้วิ่งเข้าไปช่วย
แล้วก็ได้นำเงินมามอบคืนให้ทั้งหมดนะคะ
โดยเจ้าของสามารถติดตามธนบัตรทุกใบกลับมาคืนได้แบบครบทุกบาททุกสตางค์ด้วย
ซึ่งภายหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็กลายเป็นที่ประทับใจผู้ใช้งานสังคมออนไลน์ทั่วโลกค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในน้ำใจของพลเมืองดี
รายก็บอกว่าคลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการอยู่ร่วมกัน
ถ้าทุกคนไม่คิดนำสิ่งของของคนอื่นไปเป็นของตัวเอง
สังคมก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
สุดยอดมากนะที่ตามเก็บกลับคืนมาได้ทุกใบ
ใช่ แล้วแล้วต้องต้องชื่นชมคนในบริเวณที่มาช่วยด้วย ใช่
เพราะบางทีเนี่ยเงินสมมุติเร็วรีบไป

เขาก็ยังแบบมีน้ำใจนำกลับมาคืนกัน

ใช่ แบบนี้แหละตั้ง อะไรที่ ไม่ใช่ของเราอะอย่าไปเอาเลยยกย่องให้เลย
แต่ว่าเราตั้งใจทำความดีวันหนึ่ง
มันจะได้ผลตอบแทนมาเองแบบที่เราไม่ต้องคาดหวังอะไร ค่ะ